ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติเตรียมเข้าเฝ้านำความกราบบังคมทูลเชิญ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร
ขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ค่ำนี้
นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
สมบูรณ์ครบถ้วนตามขั้นตอนแล้ว นอกจากนี้จะเป็นขั้นตอนของสำนักพระ
ราชวังที่จะดำเนินการต่อไป โดยการประกาศแจ้งให้ประชาชนรับทราบเรื่องสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของปวงชนชาวไทยจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางสถานีโทรทัศน์หรือไม่ทางสำนักพระราชวังจะเป็นผู้พิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไร
มีรายงานว่าตามขั้นตอนผู้ที่จะเข้าเฝ้าประกอบด้วยประธานสนช ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ นายกรัฐมนตรีและประธานศาลฎีกา จากนั้นในวันที่ สอง ธันวาคม
กล่าวผ่านสถานีโทรทัศน์รัฐสภาให้ประชาชนรับทราบโดยทั่วกัน ด้านนายพีรศักดิ์พอจิตรองประธานสนชระบุว่าการประชุมสนชวันนี้จะปิดประชุมเร็วขึ้นก่อนเวลา สิบห้านาฬิกาเนื่องจากประธานสนชมีวาระต้องเข้าเฝ้ากราบบังคมทูลเชิญองค์พระราชทายาทขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์สืบราชสันตติวงศ์